ยังอยู่กันที่งานบุญของเหล่าศิลปินดารา

หลายคนเดินสายไหว้พระทำบุญจริงนะคะ
ตามไปเลยกับพี่ชูศรีเชิญยิ้มค่ะ
กับอาเดอดอกสะดาวไปร่วมงานบุญที่อุบลราชธานี
ต้องบอกว่าอย่างนี้พี่ชูศรีเชิญยิ้มเนี่ย
นี่ถ้าไม่ใช่นักแสดงตลกนะคุณผู้ชมขอโทษที

ต้องไปช่วยงานบุญตามวัดค่ะ
แล้วก็ไปช่วยเหลือพระอาจารย์ที่ตัวเองนับถือตลอดเวลาเลย

ชวนนักแสดงตลกรุ่นพี่อาเดอดอกสะดาว
พี่ดำรงวงทองศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง
รวมไปถึงน้องมิ้นพรธิวาด้วย

ไปร่วมบุญกันกับหลวงตาสินทรัพย์
โอ้โหดูชื่อเป็นมงคลนะคุณผู้ชม
ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

ว่าจากความศรัทธาที่มีต่อหลวงตาสินทรัพย์เนี่ย
แล้วก็ได้เป็นลูกศิษย์ศึกษาพระธรรมคำสอนจากหลวงตา

ขอทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับพระพุทธศาสนา

มาช่วยกันแจกผ้าห่มด้วยนะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อากาศหนาวก็กันหนาวไปเลยสิจ๊ะ
แล้วก็แจกเงินเล็กน้อยนะที่หลวงตาเขามอบให้
ส่งต่อให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ
เรียกว่าได้ทั้งทำบุญทำงานในงานเดียวกันไปเลยแล้วกัน
หน้าตาคณะบุญรอบนี้คุณผู้ชมดูสักหน่อย

ให้ดูว่าหน้าตามันอิ่มเอิบขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะ
เอาเงินเนี่ยนะไปแจกมาแล้วก็ไปขายขำด้วย

แม้เขาก็ขอกันสักใบสองใบ

นรกนี่อยู่ตรง ปลายๆ แล้วนะรับ มอบแจกมอบของ

เขาล้อเล่น เออนะคะ ก็ถือว่าเราสาธุบุญด้วยกันแล้วกันนะทุกท่านเลย
สักครู่พยายามส่องดูตัวเลขนะคะ
ที่ป้ายโปสเตอร์ด้านหลังพระอาจารย์เมื่อสักครู่ดิฉันเห็นเลขอะไรรู้ไหม

มันมีคำว่าเก้าแลบขึ้นมานิดนึง